คุณผู้ชมครับสำหรับมาตรการช็อปช่วยชาติที่ออกมานักวิชาการก็คาดว่าจะทำให้ช่วงปลายปีนั้นมีเงินสะพัดประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านบาทครับ
และตอนนี้เองนะครับห้างต่างๆมีการเตรียมจัดแคมเปญเพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดกับคู่แข่ง
ก็เปิดเผยว่าโรบินสันได้เตรียมจัดแคมเปญรองรับมาตรการช็อปช่วยชาติ
หากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ดำเนินการได้โดยจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ทันทีครับ
จะเป็นผลดีในเชิงจิตวิทยาทำให้ผู้บริโภคใช้จ่ายมากขึ้น
จากนี้ก็ยังเป็นการสร้างแรงกระตุ้นการจับจ่าย
กลุ่มของสินค้าตกแต่งบ้านเครื่องออกกำลังกายเสื้อผ้าต่าง
แล้วก็ไปตอบโจทย์กลุ่มของครอบครัวมากขึ้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้เทรนด์การจับจ่ายปีหน้าก็อยู่ในเทรนด์นี้เช่นเดียวกันครับ
ก่อนหน้านี้นายธนวัฒน์พลวิชัยรองอธิการบดีอาวุโสวิชาการและงานวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ประเมินว่า
จะมีประชาชนราว สามถึงสี่ ล้านคนได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี
และจะทำให้บรรยากาศการจับจ่ายสินค้าช่วงปลายปีคึกคักมากยิ่งขึ้น
คาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น ล้านบาททีเดียวครับ
ข้อมูลจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทยระบุว่ามาตรการช็อปช่วยชาติเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยทำให้เกิดการจับจ่ายสินค้าช่วงของเทศกาลปีใหม่เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบหรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ทำให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจรวมนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท และส่งผลให้อุตสาหกรรมค้าปลีกเติบโตร้อยละ ศูนย์จุดสาม
และตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เติบโตได้ถึงร้อยละ สามจุดศูนย์ห้า ซึ่งสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ครับ